คือเขาบอกว่านี่มีตำรวจเกี่ยวข้องจริงไหม

คือผอบตรถึงขั้นบอกว่าสั่งสอบด่วนเลย
ถ้ามีใครเอี่ยวก็ลงโทษ
ฝากไปบอกด้วยว่าถ้าเงินไม่พอก็ไปทำอาชีพอื่น
เพราะจริงเขาบอกว่ามันมีกรณีนี้มานานมากแล้วนะคะ
แต่แค่ยังไม่เคยได้มีใครแบบตีแผ่ออกมา

คือพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศนะคะ

พบตรสั่งการลงมาแล้วนะคะ
ให้ตำรวจทางหลวงตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็เรียกนายตำรวจระดับผู้กำกับการ
และสารวัตรทางหลวงทั่วประเทศเข้าประชุมเลย
ความพร้อมก่อนตั้งคณะทำงานสืบสวน
แบบถอนรากถอนโคนต้นน้ำถึงปลายน้ำ
เขาบอกว่าจริงแล้วอันนี้นี่รวมไปถึง
ฟอกเงินเลยนะต้องยึดทรัพย์กันเลยนะ
คือถ้าพูดถึงข้อมูลที่ได้ประสานกับ
สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยใช่ไหมคะ
เขาบอกว่ามีภาคเอกชนกลุ่มผู้ประกอบการขนส่ง
เขารวมตัวกันทำสติ๊กเกอร์หรือว่าป้ายต่าง
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราขึ้นอะที่เป็นป้ายเป็นสติ๊กเกอร์

ซึ่งเขาบอกต้องตรวจสอบหน่อยว่า
มันมีการเกี่ยวข้องกับทางเจ้าหน้าที่

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยไหม

ถ้ามีตำรวจเกี่ยวข้องมีเอี่ยวด้วย
ก็จะถูกดำเนินการทางวินัยแล้วก็อาญา

อืมซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจริงจริงเนี่ย
เขาก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า
จริงมันมีมาสักระยะเลย
สักระยะมากแล้วก็มีการเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ไปเรื่อย

พระจันทร์พระจันทร์บ้างพระอาทิตย์ยิ้มบ้าง

แล้วก็จริงมันมีห้าสิบกว่าอัน
แล้วจริงเขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีมากกว่านั้น

คือมันก็จะกลายเป็นเหมือนโอเคคุณจ่ายมา

เพราะอันนี้มันเหมือนกับเวลาเราผ่าน
บางทีมันก็จะไปเรื่องของ

เรื่องกรณีรถน้ำหนักบรรทุกเนี่ย
หนักกว่าปกติแต่ว่ามันผ่านด่านได้เลย

รายเดือนเดือนละกี่ร้อยกี่พันก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้
ทีนี้คนที่เขาประกอบธุรกิจแบบสุจริต

นี่คุณวิโรธออกมาเขียนเรื่อง นี้นะคะแฉไว้ เลย อืม

อืมคือเบื้องต้นเนี่ย
ทางตำรวจทางหลวงที่เป็นหน่วยงานโดยตรง

ว่าด้วยตัวของตำรวจทางหลวงเองเนี่ย

ดำเนินการทางกฎหมายอีกทางนึง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลของผู้กระทำผิด

เพราะหมายถึงว่าถ้าสมมุติใครมีข้อมูล
หรือ ทั้งหมดให้แจ้งเข้ามา ใช่ค่ะ

เป็นข้อความลับเป็นแชทลับที่เขาคุยกัน
ประมาณว่าให้แก่สติ๊กเกอร์หนูออกหน่อย

คนที่ติดไปแล้วให้แกะออกเขาก็ไปสั่งให้แกะออก

ขลุงเนี่ยอันนี้บรรพฤษเนี่ยเห็นไหม คือบางทีเขาก็จะมีพื้นที่ของเขาที่เขา ติดสติ๊กเกอร์เหล่านั้นไว้ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ตะวันยิ้มแฉ่งใจแอ้น

ทางหลวงไม่ได้เป็นคนทำสติ๊กเกอร์นี้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหน

เขาทำกันเองแล้วแปะหรือเปล่าแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ที่ว่า

แล้วคุณละเว้นจริงหรือเปล่า
จริงไหมอันนี้ตำรวจต้องเข้าไปตรวจสอบ

ซึ่งเรื่องที่คุณวิโรธ

บอกแบบนี้เลยเป็นนิมิตหมายที่ดีดีที่มีคนมาเปิดโปรงให้
รัฐก็เลยจะได้สนใจเอามาพิจารณาแก้ไขกฎหมายไง
เพราะปกติแล้วพวกรถบรรทุกหนักเนี่ย
เวลาเขาเอาผิดทางกฎหมายก็จะไปเอาผิดที่คนขับรถเป็นหลัก
ซึ่งถามว่าคนขับรถเป็นอะไรอะเป็นลูกจ้าง
เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายมันต้องผู้ประกอบการ
กรมทางหลวงเลยบอกว่าก็ดีจะได้มีการพิจารณาแก้ไขกฎหมายตรงนี้
คนขับรถก็โดนไปสิผู้ประกอบการก็ทำเหมือนเดิม

พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกนะคะว่าพบตรเนี่ยสั่งให้กองบังคับการตำรวจทางหลวงตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงไม่จริงแบบไหนตำรวจเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ให้ตรวจสอบอย่างเร่งด่วนดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ซึ่งเพื่อให้การตรวจสอบและการแก้ปัญหาเป็นไปอย่างเข้มข้นและจริงจัง
ตำรวจบอกว่าพร้อมรับฟังข้อมูลพยานหลักฐานเอกสารการร้องเรียนจากทุกภาคส่วน
ใครที่มีข้อมูลอยากจะแจ้งนะคะแจ้งเข้าไปได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าเก้าเก้าโดยตรงได้เลย
หรือจะแจ้งกองบังคับการตำรวจทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสามก็ได้นะคะ
ใครที่มีเอกสารหลักฐานข้อมูลเนี่ยน้อยนิดมากอะไรยังไงก็ส่งเข้าไปได้

อย่างน้อยก็บอกเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีว่าเริ่มแบบสติ๊กเกอร์
ถ้าคนในไม่ไม่เป็นคนรับเรื่องนะ